ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะ พยายามที่จะสูบน้ำออกมาแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งช่องทางที่พยายามที่จะช่วยกันหาก็คือโพรงปล่องที่คาดว่าน่าจะอยู่
เหนือสรรเขาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายที่จะไปดอยตุง
หรือว่าทางขวาที่จะไปดอยผาหมี วันนี้เนี่ยมีการสำรวจบริเวณดอยผาหมี ครับ
ปรากฏว่าไปพบโพรงหรือว่าปล่องเนี่ยประมาณสี่ปล่องด้วยกัน ครับ
แต่น่าเสียดายค่ะทั้งสี่ปล่องนั้นน่าจะตันนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม
ประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนเลยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคือไปเกาะติดประจำการอยู่ที่หน้าถ้ำ
พยายามที่จะไปสอบถามแล้วก็หาข้อมูลมาก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ห้าทุ่ม
ฝนเนี่ยก็เริ่มตกแล้วก็ตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืนทำให้บริเวณโถงสองเนี่ย
เริ่มมีน้ำเอ่อมาแล้วก็ไหลมาถึงบริเวณปากถ้ำ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการขนย้ายอุปกรณ์ออกมาช่วงกลางดึกเลยแหละ
แล้วก็ต้องหยุดสูบน้ำเป็นการชั่วคราวสักประมาณเที่ยงคืน
ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
อีกประมาณแปดร้อยเมตรก็จะถึงปากถ้ำแล้วเที่ยงคืนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นตีสองเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ไหวแล้ว
น้ำเนี่ยมันบุกมาเพราะฉะนั้นต้องถอยร่อนออกมาก่อน
ต้องมีการตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เขาไปทำงานอยู่ในถ้ำเนี่ยนะคะ
ส่วนช่วงหกโมงเช้า น้ำเนี่ย ท่วมทุกห้องโถง
ทุกถ้ำจนเกือบถึงปากทางเข้าถ้ำอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนับว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการค้นหา
ซึ่งบางปีเนี่ยชาวบ้านบอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้ำมันถึงบันไดถ้ำเลยนะคะ
ส่วนช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ก็เดินทางมาที่ปากถ้ำนะคือท่านเนี่ยในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแหละค่ะ เจ้าหน้าที่เองก็มีการนัดประชุมประเมินสถานการณ์
เพื่อรับมือกับแผนการค้นหาคือตั้งใจว่าเก้าโมงเนี่ยของวันนี้เนี่ย
จะมีการค้นหาแล้วก็มีการปฏิบัติงานกันอีกครั้ง แต่สภาพอากาศเหมือนไม่ค่อยเป็นใจค่ะ
เพราะว่าฝนเนี่ย ตกตกแล้วก็หยุดหยุดฟ้าเนี่ยมาเปิดช่วงบ่ายสักประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามที่ผ่านมา
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฝนตกตลอดเลยค่ะ พอช่วงบ่ายเนี่ยคุณผู้ชมฟ้าเริ่มเปิด
แต่ ฟ้าเปิดระดับน้ำในถ้ำก็ยังไม่เป็นใจอยู่ดีค่ะระดับน้ำในถ้ำยังคงสูงขึ้น
ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการทำงานหน่วยซิลเองก็ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับเข้าไปในถ้ำได้
เนื่องจากว่าบางจุดมีน้ำท่วมสูง ไม่ใช่สูงธรรมดานะ สูงถึงถ้ำเพดานเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วหน่วยซิลบอกว่าเอาล่ะไม่เป็นไรเข้าถ้ำยังไม่ได้
ก็เลยต้องมีการแบ่งกำลังส่วนหนึ่ง
ขึ้นไปเดินเท้าสำรวจบนภูเขาของถ้ำหลวง
ขณะเครื่องสูบน้ำก็เดินหน้าสูบน้ำกันไป
น้ำบางส่วนดันขึ้นมาปิดโพรงภายในถ้ำ
จนน้ำเอ่อออกมาหน้าถ้ำ
ก่อนหน้านี้ก็มีนักประดาน้ำชาวอังกฤษ
ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการดำน้ำในถ้ำสามคน
เมื่อวานนี้ที่เดินทางมาถึงเมืองไทย
ก็บอกว่าลักษณะแล้วก็อุปสรรคสำคัญที่ไม่สามารถเข้าถ้ำได้
คือก็มีการประเมินหน้างานร่วมกับหน่วยซิลของไทย
บอกว่าลักษณะน้ำมันขุ่นแบบนี้ไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปในถ้ำได้
ก็ล่าสุดทางหน่วยซิลก็ให้ข้อมูลกันนะครับว่าเข้าไปได้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังหาไม่เจอนะครับปฏิบัติการในการค้นหาเป้าหมายก็คือ
ก็ยังไปไม่ถึงตรงนั้นแต่ในขณะนี้เข้าไปได้แล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลของช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงบ่าย
ที่ว่าฝนตกลงมาแล้วก็น้ำทะลักเข้าไปในถ้ำเยอะนะครับ
ค่ะ คือที่เล่าย้อนไปเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันประมวลสถานการณ์
เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารตลอดเวลา
ส่วนความช่วยเหลือจากต่างประเทศก็ยังคงส่งกันมาเรื่อยค่ะ
อย่างทหารเรือแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านบรรเทาสาธารณภัยกู้ชีพทางทะเล
ในถ้ำจากกองทัพสหรัฐ ประจำภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก
อันนี้เองก็ได้มีการวางแผนปฏิบัติภารกิจ
แล้วก็มีการติดตั้งมอนิเตอร์เครื่องอุปกรณ์รับส่งคลื่นสัญญาณ
โดยใช้ดาวเทียมสำรวจภาคพื้นธรณีวิทยาของทหารสหรัฐ
ที่ไปโคจรอยู่เหนือน่านฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อันนี้แหละค่ะเข้ามาสแกนภูเขาถ้ำหลวง
สแกนแล้วก็มาออกแบบมาดูรูปแบบ
คือถ้าเกิดว่าเครื่องนี้เนี่ยสแกนลงไปเนี่ยมันจะชัดเจนมากเลย ว่า ครับ
เด็กอยู่ส่วนไหนเด็กอยู่ตรงไหนของถ้ำ
เพราะฉะนั้นการวางแผนปฏิบัติการหน้างาน

ส่วนในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวก็คือ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาขอเสื้อผ้านะจากทางญาติของน้องสิบสามคน
ซึ่งเป็นคนที่ศูนย์หายมาขอเสื้อผ้า
เพื่อให้สุนัขได้ดมกลิ่นแล้วก็ค้นหา
ได้มีการสนที่กำลังหลายหน่วยงานค่ะประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบสองนาย
ปูพรมค้นหาค้นหานอกจากค้นหาผู้ที่สูญหายแล้ว
ไปหาซิว่ามันมีปล่องอากาศด้านบนผาหมีหรือเปล่า
วันนี้ท่านรองวิราชัยไปทางด้านขวามือ
ที่บอกว่าเป็นสามแยกแล้วก็เลี้ยวไปทางขวา
ก็จะเป็นดอยผาหมีเนี่ยนะคะท่านไปจุดนี้แหละค่ะ
เพื่อไปหาซิว่ามันมีทางที่จะลงไปในถ้ำอีกหรือเปล่า

ก็มีความเคลื่อนไหวจากทางพลตำรวจเอกศิวรา
รังศิพรามนกุลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

มาให้กำลังใจมาติดตามการปฏิบัติภารกิจ
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าตำรวจน้ำต้องการให้มีการถ่ายทอดภาพ
และก็เสียงออกมาเพื่อสะดวกในการสั่งการประชุม
เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอยู่นะครับ
เดินสายไฟเบอร์ออฟติกติดราวเตอร์ไวไฟ
เบื้องต้นระยะทางก็ทำได้กิโลเมตรกว่านะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูสภาพพื้นที่เพิ่มเติมว่าจะสามารถติดตั้งได้หรือไม่
ก็อยากจะลากสายไฟเบอร์ออฟติกไปให้เร็วที่สุดภายในวันนี้ครับ

หรือไม่ก็เราเตอร์ Wi-Fi สักโลกว่า
ข้างในถ้ำนะครับ ก็ก็
ก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปดู ก็ต้องใช้เวลานิดนึง
แต่ทางของตำรวจเราก็มีความพร้อมที่จะติดตั้งกำลังพล
ก็ผู้ว่าท่านเห็นชอบแล้วเมื่อวานนะครับ
น่าจะภายในวันนี้นะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมในช่วงบ่ายของวันนี้
มีอยู่ช่วงหนึ่งสักประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยนะคะ

ทีนี้เนี่ยทีมดำน้ำของต่างประเทศเขาก็
พอเห็นฟ้าเปิดแบบนี้ก็เริ่มปฏิบัติภารกิจค้นหากันทันทีนะคะส่วนแคท
เองเนี่ยสนับสนุนเรื่องของ สายในการเชื่อมไฟเบอร์ออปติกเพื่อจะนำอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะไปใช้งานในถ้ำ แต่อุปสรรคสำคัญก็อีกนั่นแหละค่ะก็คือเรื่องของระดับน้ำที่มันยังคงสูง
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินสายไฟเบอร์ออฟติกไปได้สักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร
จากเดิมคือตั้งเป้าไว้สักประมาณ สี่พัน เมตร
เวลาที่เขาประชุมสั่งการอะไรกันจะได้คุยกันได้ไม่ต้อง
ใช้เวลาในการเดินทางเข้าออกถ้ำกลับมาศูนย์อำนวยการข้างนอกนะครับ